งกรานเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเยอะนะฮะ
ก็จะมีซิปไลน์ให้เล่นเป็นตัวยึดตัวคนกับสลิงโหนไปชมธรรมชาติ
มันก็หนักเกินไปทำให้ตัวน็อตมันขาด
ร่างของเธอตกลงมาจากอุปกรณ์ซิปไลน์กระแทกพื้นเสียชีวิตเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่ของแม่กำปองเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
อยู่ที่หมู่สามตำบลห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่
รูปร่างใหญ่มากเป็นผู้ชายนะชาวแคนาดานะครับ
หลังจากพลัดตกจากเครื่องเล่นซิปไลน์ทำให้ร่างตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
ท่ามกลางสายตาของทุกคน
โหนซิปไลน์เหนือยอดไม้ชมธรรมชาติพร้อมกับภรรยา
ปรากฏว่าน็อตที่มันล็อกทั้งสามตัวมันหลุดมาหมดเลยครับ

เนื่องจากผู้ตายรูปร่างใหญ่มากน้ำหนักมากเกือบสองร้อยกิโล
สักประมาณ๑แปดสิบ ๑เก้าสิบนี่แหละครับ
ทำให้ร่างเขาร่วงลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
มาที่ภาคนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วก็มีการสอบส่วนผู้เกี่ยวข้องผู้ประกอบการทั้งหมด
ในขณะที่ส่วนของผู้ประกอบการเองก็เบื้องต้นก็รับผิดชอบทุกอย่างอย่างเต็มที่
เพราะว่าแน่นอนเขาต้องตรวจสอบแล้วว่าคนมันหนักขนาดนี้ขึ้นได้ไหม นั่นสิคะ
อุปกรณ์รับน้ำหนักได้ไหม ทำไมปล่อยให้คนหนักขนาดนี้ถึงไปเล่นได้ นั่นสิ ค่ะ
ต้องรับผิดชอบด้วยแน่นอนครับสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวนั้นย้อนไปปี ห้าเก้า
เคยมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลพลัดตกมาแล้วบาดเจ็บไปสามราย
ต่อมาปีหกศูนย์กรมป่าไม้เข้าไปตรวจสอบเพราะว่ามีการลุกล้ำป่าสงวนบางส่วนนะ
จึงขอให้มรื้อถอนกระทั่งมาเปิดแล้วก็มาเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ